เห็นภาพนี้และภาพนั้นทุกคนจำได้
มีหลวงพ่อพยอมท่านเดี๋ยวท่านจะมาเทศให้ฟังด้วย

คืออย่างนี้ฮะเรื่องของพระอ๋อยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

เมื่อคืนนี้ศึกแล้วนะ

ที่จังหวัดนครนายกนะฮะ

เนี่ยคลิปนี้คือคลิปที่
คนที่ไปเจอพระอ๋อยที่วัดที่นครนายก

วัดขุมข้าวที่นครนายก

เคยเป็นพระที่มีข่าวในตอนนั้นที่สมุทรปราการ
แต่ที่สำคัญก็คือเหมือนกับ

เมื่อปีก่อนนะครับตอนที่หมอปลานะ
ไปกับสื่อมวลชนหลังจากได้รับแจ้งว่า
เนี่ยพระอ๋อยเนี่ยไปแอบมีศรีกาอยู่ในกุฏิ

แล้วพระอ๋อยเขาก็ถูกตำรวจเนี่ยมา

แล้วผลการตรวจสอบว่าเออตกลงศรีกาที่อยู่ในกุฏิ

ยางรัดหัวอะไรบอกเอาไว้รัดหัวเวลาอัตมาปวดศีรษะเนี่ย
มันเป็นอะไรยังไงต่อมันเงียบหายไปเลย
จนกระทั่งไปพบพระอ๋อยเนี่ยมาบวช
เอากลับมาบวชอีกแล้วที่วัดขุนข้าวนครนายก
เจ้าอาวาสวัดขุมข้าวที่นครนายกเนี่ย

เจ้าวาดวัดขุมข้าวในวันนั้น
บอกอ๋ออัตมาเนี่ย

ก็เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่

ก็มีสิทธิ์บวชได้ทุกอย่างเขาก็ศึกเองในตอนนั้น

ฝ่ายหญิงก็ไม่ได้แจ้งความเป็นคดีความอาญาอะไร
ก็เท่ากับว่ามีคุณสมบัติจะบวชได้
ท่ามกลางความสงสัยกังขาของ
ผู้คนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่
ทั้งที่นครนายกแล้วก็ที่วัดเก่าที่สมุทรปราการ

เจ้าวาดวัดขุมข้าวท่านไปก่อนเลย

เพราะว่ามีคำสั่งจากพระผู้ใหญ่

มีคำสั่งออกมาว่าให้ท่านเนี่ย
พ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด

เกี่ยวกับการที่ไปบวชให้กับพระอ๋อย

พระครูปฐุมปริยัติยานุกิจ

ถอดถอนออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด

เรื่องนี้ก็ว่ากันไปนะฮะเพราะว่า

แม้ว่าเอาละพระอ๋อยจะไม่ได้มีความชัดเจน

แต่มันทำให้เกิดความเสียหายโลกติเตียนโลกะวัชชะ

คือเหมือนบอกว่าโกหก
ว่าตรวจสอบแล้วว่าไม่มีประวัติอะไร
สามารถกลับมาบวชได้แต่จริงแล้วเนี่ย

คือมันยังไม่ได้ตรวจสอบจนแน่ชัดเลยอะ

ก็เลยให้พ้นจากตำแหน่งจ้าวาดวัดไปเลย

วันนี้เราไปเจอกับอดีตจ้าวาดวัด

ซึ่งเป็นเพื่อนกับพระอ๋อยตั้งแต่สมัยเรียน
พระครูปริยัติยานุกิจที่ว่าบวชให้พระอ๋อย

แต่เมื่อไหร่ครับ ตึกเมื่อคืนนี่แหละ แล้วเขาไปอยู่ไหนพอพอทราบไหมครับ
นี่เป็นคำยืนยันจากทางพระครูปริยัติยานุกิจนะครับทุกผู้ชมครับว่าพระอ๋อยศึกแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีพระผู้ใหญ่ที่มาจากนครปฐมนะฮะมาทำการศึกให้ โดยมีการถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยว่าศึกจริงๆ
มีไหมฮะรูปถ่ายการศึกของพระอ๋อย
สวัสดีครับพระอาจารย์ครับ อันนี้เป็นมาจากที่ไหนครับ
แล้วก็นี่คือเช้าวันนี้นะครับที่วัดขุมข้าวนะครับที่จังหวัดนครนายกนะครับ
ตำรวจสพปากพลีจำนวนนึง เดินทางมาที่วัดนะครับ
เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพระอ๋อยนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่านี่มาเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ
แต่ไม่มีพระรูปไหนในวัดให้ข้อมูลเลย
นักข่าวก็ไปเจอพระรูปหนึ่งด้วยก็อยากจะถามข้อมูลนะครับ
ว่าเอ๊ะตกลงหลวงพ่อท่านอยู่ที่วัดนี้หรือว่าท่านมาสอบถามข้อมูลเรื่องของพระอ๋อยอะไรยังไง
ท่านรีบมากนะคะ อุ้ย แม่

สวัสดีครับพระอาจารย์
ครับ อันนี้เป็นมาจากที่ไหนครับ อ๋อป่าป่ามามาส่งหนังสือมาส่งเอกสาร จากเจ้าคณะอำเภอปะครับ
ทีนี้ในส่วนของอดีตเจ้าอาวาสวัดขุมข้าวนะครับที่บอกเรื่อง
การศึกของพระอ๋อยตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวก็เลย
ถามต่อนะครับว่าเออแล้วตกลงหลวงพ่อ ไปไปมามาเนี่ยบวชให้
เพื่อนเนี่ยให้เพื่อนมาอยู่ที่วัดเนี่ยกลายเป็นถูกปลดจาก
เจ้าวาดวัดเลยเนี่ย รู้สึกอย่างไร อดีตเจ้าวาดวัดขุมข้าวบอก
เฉยนะฮะไม่ได้เสียใจอะไร แต่มันก็มีคำถามในใจว่าไอ้
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องที่ว่าบวชให้พระอ๋อยเนี่ย ทำไมไม่
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่สอบสวนไม่

ไม่เรียกไปสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นสักคำนึง อยู่
ดีมีหนังสือออกมาเลยว่าปลดออกจากตำแหน่งเจ้าวาดวัด
แต่เราเป็นพระลูกวัดอะไรก็ได้ หลวงตาหลวงนะสบายแต่กูไม่ต้องหาตังค์ นี่นี่ยังไม่เสร็จเลย เออดีมาทำเออเอา ใช่ อืม
นั่นมาก็เรียบร้อยไม่ต้องไม่ต้องทำ แต่เวลา ครับ
อกข่าวแล้วทำไมพวกข้าราชการทางข้างในนู้นถึงโอ้โหเต้นเป็นงิ้วเนี่ยออกมานู่น
เริ่มแรกแต่ไม่มีการตรวจสอบล่ะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ได้ไปคุยกับท่านเจ้าคุณไพโรธท่านจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารนะฮะ
ซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอพระประแดงนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของพระอ๋อยนะฮะนี่นี่คือวัดเดิมในอดีตนะครับ
ที่เคยอยู่ที่สมุทรปราการเนี่ยก็ต้องมาคุยกับท่านเจ้าคณะอำเภอพระประแดงนะครับ
ท่านเจ้าคุณไพโรธบอกว่าจำเหตุการณ์เมื่อกุมภาพันธ์ปีหกห้าได้
วันนั้นภูมิกับการสพสำโรงใต้ นำตัวพระอ๋อยนะที่ตอนนั้นเป็นเจ้าวาดวัดบางยะแพรกเนี่ย
มาให้เจ้าคุณไพโรธเนี่ยท่านช่วยศึกให้
ก็เลยนิมนต์พระมาห้ารูปมาทำพิธีศึก ซึ่งในระหว่างขั้นตอนการศึก
ก็ได้สอบถามตำรวจว่าพระอ๋อยเนี่ยทำผิดอะไร
ได้คำตอบว่าศึกเพื่อศึกเพื่อความสบายใจของญาติโยม
ก็ได้คำตอบแค่นั้น ส่วนคดีทางโลกเนี่ย
มันเงียบไปค่ะไม่มีการร้องเรียนอะไรต่อ
หญิงสาวที่เป็นศรีกาเขาก็ไม่ได้ฟ้องร้องเรื่องถูกละเมิด
หรือว่าอนาจารย์อะไรไม่มีใครมาร้องเรียนอะไรเพิ่มเติมพระอ๋อยด้วย
คดีมันก็เลยเงียบไปก็เลยทำให้พระอ๋อยสามารถบวชได้อีกนะฮะ
แต่มันต้องขึ้นอยู่กับพระอุปชาในแต่ละท้องที่ด้วย
ว่าเห็นว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมบวชให้หรือไม่
ท่านเจ้าคุณไพโรธท่านบอกว่าเรื่องนี้สำคัญนะฮะ
สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการตระหนักรู้ ถ้าพระอ๋อยกลับมาบวชเนี่ย
ถ้าอยากจะศึกษาธรรมะพระธรรมคำสอนต่าง
แล้วบวชเงียบตามวิถีวิถีสงฆ์วิถีพระเนี่ย
เชื่อว่าปัญหามันคงไม่เกิด แต่นี่ไปแบบมีดูดงดูดวงพบปะญาติโยม
เจอเจอต่างนานาเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
กรณีของพระอ๋อยเนี่ยนะฮะท่านเจ้าคุณไพโรธ
ท่านเจ้าคณะอำเภอพระประแดงท่านบอกว่า
ถ้าเกิดมาขอบวชในพื้นที่ของท่านนะที่ท่านดูแลอยู่
ท่านไม่เซ็นยินยอมให้ให้บวชนะฮะไม่ให้จำวัดอยู่แน่
เพราะพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ไม่ยอมรับ พระอ๋อย
การจะมาขอจำวัดต้องนำใบสุทธิขอมาขอพระนะฮะ
มาขออนุญาตจากพระผู้ปกครองของวัด
เชื่อว่าไม่มีพระรูปไหนเนี่ย จะให้พระอ๋อยเนี่ยอยู่ในวัดที่สมุทรปราการแน่
เนื่องจากความผิดครั้งก่อนแม้ไม่มีการดำเนินคดีเป็นเรื่องเป็นราว
แต่ถือว่าเป็นเรื่องของโลกะวัชชะโลกติเตียนชาวบ้านไม่ยอมรับซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆเรื่องนี้ อย่างเช่น พระฉันข้าวกลางคืน ปรงอาบั
ได้ พระกินเหล้ากลางคืนก็ปรงอาบัติได้ มันก็ไม่ขัดจากความเป็นพระแต่ มันมีอีกข้อหนึ่ง คือโลกวัชชะชาวโลกติเตียนไม่สามารถอยู่ได้ อย่างเช่นเดียวกับพระที่พระอย่างพระอ๋อยเนี่ย ในใบสุทธิ
หรือแม้ตัวท่านเองหรือแม้ทั้งท่านผู้กำกับสำโรงใต้ที่มาวันนั้น
ไม่ได้ระบุแน่นอนลงไปว่า ท่านเป็นอาบัติอะไร
นี่ฮะคือถ้าฟังจากท่านเจ้าคุณไพโรธเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คำตอบเนี่ย มันจะมีไปถึงที่อดีตเจ้าวาดวัดขุมข้าว
เขาตั้งคำถามว่าทำไมทาง เจ้าคณะทางจังหวัดที่นครนายกเนี่ย
ไม่ตั้งกรรมการสอบเขาเลยไม่สอบถามเขาก่อนเลยที่เขาบวชให้พระอ๋อย
และให้พระอ๋อยมาจำวัดอยู่เนี่ยก็นี่ไงทางนครนายกเขาบอกว่า
มันทำให้เกิดความเสื่อมเสียเสียหาย แล้วโลกะวัชชะเนี่ย
ชาวบ้านเขาติเตียนก็เลยปลดเลยออกจากตำแหน่งจ้าวาดวัดเลยนะฮะ
ขณะเดียวกันน้องสาวของพระอ๋อยนะครับบ้านก็อยู่แถว
ย่านบางย่าแพรกเนี่ยฮะวัดเดิมของอดีตพระอ๋อยเนี่ยนะครับ
เราก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ คือทางเธอบอก
ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมแล้วไม่อยากขยายความต่ออีก
ยืนยันว่าครอบครัวไม่เคยทราบเรื่องที่พระอ๋อยเนี่ยกลับมาบวช
มารู้ข่าวก็คือตอนอยู่ในทีวีนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ
นายปรีชาพุ่มคงวัยหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านบางย่าแพรกที่สมุทรปราการ
บอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าพระอ๋อยกลับมาบวชใหม่
รับไม่ได้ เพราะพระอ๋อยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่าง นะ
แล้วตัวของพี่ปรีชาเนี่ยบอกเป็นวินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าวัดบางย่าแพรกมาหลายปี
รู้ดีรู้เห็นทุกอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมของพระอ๋อย
ให้พระองค์เนี้ยบวช เนี่ยบวชไปได้ไงอะ
เสียผ้าเหลืองหมดอย่างนี้ผมกราบไหว้พระผมก็ไม่อยากกราบไหว้แล้ว
เออสาเหตุยังเป็นอย่างนี้แหละ
พระพยอมกรยาโนนะครับท่านจ้าวาดวัดสวนแก้วที่นนทบุรี
ท่านพูดถึงเรื่องนี้นะครับท่านบอกว่าการที่พระอ๋อยกลับมาบวชเนี่ย
ถือว่าพระอุปชาที่บวชให้ไม่รอบครอบนะฮะ
เห็นแก่เพื่อน แถมยังแถเก่ง
ส่วนตัวพระอ๋อยเองเนี่ยแม้ไม่มีความผิดอย่างชัดเจนเป็นเรื่องเป็นราว
แต่ถือว่ามีมณฑินไม่ควรกลับมาบวช
ประพฤติตัวมีมนทิน ที่ปล่อยให้สีกงสีกาเข้าไปอยู่ในกุฏิสองต่อสอง
แล้วมันก็สามารถจะลามปามเป็นสังฆาทิเศษประราชิกได้ด้วย
ถ้าเกิดทำขึ้นมาจริงแต่ไม่รู้ล่ะมีมณฑินก็แล้วกัน
ไม่ควรที่จะได้บวช อ้าว
เอาเป็นว่าพระอ๋อยตอนนี้ศึกอีกครั้งหนึ่งแล้วศึกเรียบร้อยแล้วนะฮะ